เรื่องของอุบัติเหตุค่ะยังคงมีต้องออกมาเตือนกันตลอดเวลาแล้วค่ะ
มีเหตุการณ์รถบรรทุกหมูพลิกคว่ำเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าหมูเนี่ยกระจายเกลื่อนถนน
คุณผู้ชมดูสิลำพังจะเอาไปเชื่อดเวลาเราขับตามก็สงสารอยู่แล้วนะ
บางตัวยังคาอยู่ในกรงบางตัวกระเด็นออกมาจากกรงอยู่เกลื่อนถนนแบบนี้นะคะ
เป็นรถกระบะบรรทุกหมูค่ะที่เขาเสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนเพชรกะเสมขาล่องในอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
นายจักรินหมื่นพลคนขับรถบรรทุกหมูบอกว่า
บรรทุกหมูมาจากฟาร์มในจังหวัดพัทธลุง ยี่สิบแปด ตัว

พอมาถึงที่เกิดเหตุยางล้อหลังด้านขวามันระเบิดค่ะ
รถก็เลยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำลงข้างทางเลย
หมูเนี่ยตกกระจายเต็มถนนเหมือนเทกระจาดเลยค่ะ
หมูตายในที่เกิดเหตุหนึ่งตัวถ้วน

ก็รีบแจ้งฟาร์มหมูให้นำรถมาสับเปลี่ยน
แล้วก็จับหมูที่เหลือเนี่ยส่งโรงเชื่อต่อไป
สงสารสุดท้ายมันก็ต้องตาย